ในโลกออนไลน์เขาเถียงกันผมชวนคุณผู้ชมแสดงความเห็นดีกว่าไม่ต้องเถียงกันก็ได้
ปล้นร้านทองที่จังหวัดตากเมื่อวานนี้ เจ้าของร้านทำเกินกว่าเหตุไหม
หรือว่าเหมาะแล้วที่เขาป้องกันตัวคุณผู้ชมว่ายังไงครับ
โลกออนไลน์เขาเถียงกันแบ่งเป็นสองฝ่าย
ฝั่งหนึ่งบอกทำเกินกว่าเหตุอีกฝ่ายหนึ่งโอ้โหตอบมาหนักเลยอย่าโลกสวยเขาป้องกันตัวจ้ะนั่น
เรื่องนี้ทนายเปิดทนายเกิดผลแก้วเกิดบอกเลยนะผมฟันธงตามเขาเขาก่อนเลยนะ
คือทนายเกิดผลบอกคนร้ายตายฟรีตายฟรีเพราะอะไรคุณผู้ชม
คุณผู้ชมสังเกตนะ ภาพข่าวตอนที่คนร้ายเดินมาแล้วยิงปืนใส่ร้านก่อนเนี่ย
ทนายเขาชี้เลยบอกว่าถ้ามีภาพชัดขนาดนี้คนร้ายบางคนใช้ปืนยิงต่อสู้เจ้าของร้านถือว่า
พยันตรายอันละเมิดต่อกฎหมายยังมีอยู่เอาภาษากฎหมายหน่อยฟังยากหน่อยแต่พอเข้าใจ
เจ้าของร้านยิงป้องกันได้ครับไม่ผิดกฎหมายไม่เป็นการป้องกันเกินกว่าเหตุ
ทนายเกิดผลแก้วเกิดฟันธงคนร้ายตายฟรี ส่วนพลตำรวจตรีนะครับปกประพบบดีพิทักษ์
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุวันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก็นี่แหละมีข้อสงสัยว่าคดีนี้เจ้าของร้านจะมีความผิด หรือจะเป็นการป้องกันทรัพย์นะครับ บอกว่าอยู่ระหว่างสอบสวนนะแล้วก็ดูแรงจูงใจ ตอนนี้ยังไม่ชัดว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของร้านหรือไม่นะครับ เบื้องต้นทราบว่ากระสุนนัดแรกเนี่ยยิงขึ้นเพดาน นัดที่เหลือเป็นการยิงผ่านกระจกลอง

กันไป เอามาดูเจ้าของร้านเจ้าเจ้าของร้านบ้างเขาคิดยังไงนายพิสิทธิ์รับพิษพันธ์อายุสี่สิบหก พี่เขาเนี่ยเขาบอกเลยนะโอ้ผมกังวลกับเรื่องคดีนะ
แต่ยืนยันเขาป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนัดแรกเป็นการยิงขู่ต่อมาสังเกตไว้ว่าคนร้ายเนี่ยเล็งปืนมาแล้วนะจะทำยังไงล่ะ
ก็ยิงสวนไปในท่าประทับเอวมุมต่ำมุมต่ำนะฮะแสดงว่า ถ้ามุมต่ำเนี่ย
ถ้าตามหลักทั่วไปคือเป็นการยิงไม่เล็งถึงชีวิต นะฮะจะยิงให้เจ็บอะ
ลองฟังเขาชี้แจงบ้าง เรื่องคดีก็มีกังวลอยู่บ้างนิดหน่อย
แต่ว่าเดี๋ยวขอปรึกษาผู้ใหญ่แล้วก็เดี๋ยวค่อย จะ ว่ากัน
แล้วก็เรามาระวังเต็มที่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ไม่อยากผมก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอยู่แล้ว
ไม่ว่ากับร้านผมหรือเกิดจากร้านอื่น

แล้วก็อยากให้ร้านทองทุกร้านนะครับ
จะ ปกป้องตัวเองให้เต็มที่
พันตีกิติเกิดผลนายสนามยิงปืนมณฑลทหารบกที่สาม
ในฐานะครูฝึกเปิดเผยบอกว่า

เจ้าของร้านทองเนี่ยชื่อเล่นชื่อเค
มาอบรมการใช้ปืนเบื้องต้นนะครับกับทางสนาม
มากับภรรยาเมื่อแปดปีที่แล้วนู่นน่ะนะ
เคยร่วมแข่งขันยิงปืนในจังหวัดแล้วได้ถ้วยรางวัลด้วย
ที่ผ่านมาก็เห็นมาฝึกซ้อมตลอดและทราบว่า
นะครับเจ้าของร้านเนี่ยมีปืนหลายกระบอก
จากการรู้จักกันเห็นว่านายพิสิทธิ์เป็นคนจิตใจดีและเป็นคนใจเย็นฮะ

โจรเขาหันปากกระบอกปืนเหมือนจะยิงตอบโต้กลับมา
คุณเคก็ยิงไปนัดที่สี่แล้วก็นัดที่ห้าเพื่อป้องกันตัว

เขาต้องยิงสวนออกไปนะก็เลยไปโดน
ทีนี้การยิงของเขาสังเกตดูเขาไม่ได้ยกขึ้นเล็งยิงเลย
เขายิงต่ำๆคือยิงขู่เท่านั้นไม่ได้หมายถึงชีวิต ถ้าเคสนี้ถ้าเกิดตั้งใจยิงนะฮะไม่เหลือระยะแค่สิบเมตรประมาณนะสิบเมตรไม่พลาดอยู่แล้ว อืมเนี่ยค่ะ เรื่อง นี้ก็เป็นประเด็น ถก เถียงแล้วก็ส่งผลกับ การเตรียมอืม ดูจากคลิปเห็นไหมฮะ โจร เขาหันปาก กระบอกปืน เหมือนจะยิง ตอบโต้กลับ
การป้องกันของร้านทองร้านอื่น อีกหลากหลายด้วยเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะค่อยทยอยเล่าให้ฟังค่ะ
แต่ว่าถ้าไปดูในทางคดีเนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยนะคะตำรวจสภเมืองตากก็คุมตัว
คนร้ายที่จับได้หนึ่งคนตรงนี้ค่ะ
ที่หนีมาหลบซ่อนอยู่ในป่าเนี่ยนะคะ
พาคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นี่คือในเตอร์แทร่เท้าที่มาจับได้นะคะ

ประชาชนก็ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ
เตอร์แทร่เท้าเนี่ยให้การเป็นประโยชน์กับตำรวจนะคะ
แต่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
อันนี้คือหนึ่งคนที่จับได้นะคะ
ส่วนอีกสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปได้เนี่ยนะคะ
ทางผู้ภูมิครับการกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดตากเนี่ยบอกว่าได้แกะรอยตาม
จนพบว่าได้หนีไปที่อำเภอพบพระแล้ว

คนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อนายต้ายี่
คนซ้อนชื่อนายกิ้งกู้ทั้งสองคนเป็นชาวเมียนมา
แล้วหนีเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
คนร้ายมีความชำนาญในพื้นที่นะคะ
หลังจากนี้ตำรวจไทยก็ต้องประสานกับทางการเมียนมา
ให้ช่วยในการจับกลุ่มตัวด้วยค่ะ
ส่วนอาการของนายวิชัยแทร่ว่าง
ที่ถูกเจ้าของร้านทองยิงเนี่ยนะคะ

ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
เนี่ยค่ะส่งไปเมื่อคืนนี้นะคะ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากบอกว่า
คือคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นร้านทอง

เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันที่สิบสองนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ตอนนั้นเนี่ยร้านทองร้านนี้ถูกปล้น
แล้วก็ได้ทองหนัก๑๘๒บาทหลบหนีไปนะคะ
ซึ่งวันนี้เราก็ไปที่ห้างทองแห่งนี้นะคะ
ห้างทองกรุงเทพสี่ที่พบพระที่เคยถูกคนร้ายแก๊งนี้ปล้น
แล้วศูนย์ไปศูนย์ทองไป๑๘๒บาท
ไปคุยกับคุณสารวุฒิเจ้าของร้านทอง
เขาบอกว่าโอ้โหถึงมันจะเกิดมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่กุมภาเนี่ย
ทุกวันนี้ยังกลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่เลย
แล้วบอกว่าถ้าอนาคตถ้ามาอีกเนี่ยถ้าเจอแบบนี้อีก
เขาเองก็เลือกที่จะสู้กับโจร
ดีกว่าถูกโจรยิงฝ่ายเดียวค่ะ

ของเราถ้าสู้ได้เราก็อยากสู้เลย

แต่ทีนี้มันสู้แล้วมันมีความผิด
ใครก็ไม่อยากที่จะ นั่น
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ พูดคุยกัน อย่างกว้างขวางมันเป็นทรัพย์สินของเราอะครั
บรรดาร้านทองด้วยกันเลยนะคะประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ย
ว่าเราจะดูแลความปลอดภัยของร้านของเราได้ยังไง
ซึ่งก็ตรงกับความคิดของร้านทองหลายร้านนะคะ

วันนี้จะเห็นว่าโพสต์ภาพถือปืนในร้านทอง
แล้วก็บอกว่าร้านเปิดนะครับวันนี้เนี่ย
ภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ก็เป็นที่ฮือฮา

คนไปแสดงความคิดเห็นกันมากเลยทีเดียว
บางคนบอกอย่าเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้านะ
เดี๋ยวไม่ได้ออกนะเห็นแบบนี้โจรวิ่งหนีแล้วนะ
คือคนไปแสดงความคิดเห็นกันมากทีเดียว
เราไปคุยกับคุณพลอยกระหนกขุนชำนาญนะคะ
เจ้าของห้างทองพลอยกระหนกที่สงขลา
บอกว่าปกติก็ซ้อมยิงปืนกันอยู่แล้ว
ส่วนปืนที่เห็นเป็นปืนของสามีที่เกษียณอายุแล้ว
แล้วมีใบ อนุญาตถูกต้องตามกฎหมายด้วย
นี่เดี๋ยวนี้ร้านทองต้องป้องกันตัวเองกันแบบนี้นะคะ
คุณพลอยกระหนกบอกด้วยว่าเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกตกใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวจริง
แล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการร้านทองต้องแบกรับความเสี่ยง
ร้านที่ดูแลอยู่เนี่ยมีการดูแลความปลอดภัยอย่างแน่นหนาแน่นอนนะคะ
คือแล้วข่าวที่ชิงทองร้านทองเนี่ยก็มีรายวันจริงนะคะ
ร้านทองเองก็พยายามที่จะดูแลความปลอดภัยของตัวเอง
นี้ค่ะในวันนี้เป็นแบบนี้ค่ะนะคะ